และวันนี้เข้าสู่วันที่สองครับในการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุการณ์
เพลิงไหม้บ่อนกาซิโนที่ฝั่งปลอยเป็ดของกัมพูชา
ต้องทำงานแข่งกับเวลาเพราะว่าก็เสี่ยงว่าตัวอาคารนั้นจะพังถล่มลงมา

รายงานมาจากด่านพรมแดนบ้านคลองลึกอำเภออลัญญประเทศจังหวัดสาแก้ว

คุณผู้ชมครับสำหรับภารกิจในการค้นหาร่างผู้สูญหาย
ที่ฝั่งปลอยเป็ดประเทศกัมพูชา

ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งกัมพูชาเอง
ได้มีการระดมกำลังเร่งค้นหาผู้สูญหายและผู้เสียชีวิตตั้งแต่ช่วงเช้า
โดยณขณะนี้สำหรับการค้นหาในวันนี้นะครับ
ยังไม่ได้มีการยืนยันตัวเลขผู้สูญหายหรือว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะฮะ
แต่ว่าเบื้องต้นที่ยืนยันมาเมื่อวานก็คือมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบสอง ราย
แบ่งเป็นคนไทยสิบรายที่ส่งร่างกลับมาฝั่งไทยตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ยังคงดำเนินต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้านะครับอาคารกาซิโนและโรงแรม
พบร่างของผู้เสียชีวิตที่ถูกเผาไหม้ด้วยความร้อน
บางส่วนดำเป็นตอตะโกและบางส่วนนอนคว่ำหน้า
ลักษณะขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตเกือบทุกชั้นของอาคารนะครับ
ซึ่งขณะนี้ในส่วนบริเวณอาคารที่สองที่เป็นกาซิโน
เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปในอาคารได้
เนื่องจากอาคารมีการซุดตัวและโน้มเอียงอย่างชัดเจนครับ
มันเป็นแบบว่าพวกเหล็กลงมาทับหมดเลยครับ

เพราะว่ารักษณะข้างบนมันถล่มลงมาเราเดิน
ถ้าไม่มีหมวกเซฟตี้ตกใส่หัวครับ
มันจะมีช่วงรอยต่อระหว่างตัวตึกที่เป็นบ้านเป็นโรงแรม

ช่วงนั้นนะครับมันจะมีการพังถล่มเกิดขึ้น
เพราะว่ามันโดนความร้อนค่อนข้างสูง
แล้วก็ด้านในก็มีพวกควันที่ยังค้างอยู่ในห้องเยอะพอสมควร
ขณะเมื่อช่วงบ่ายมีรถยกขับเข้ามาบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่บนรถกว่าสิบนาย
และบนรถมีหีบเหล็กคล้ายตู้เซฟกว่าสิบหลัง
หลายขนาดสภาพเสียหายเล็กน้อย
จากซากปรักหักพังที่พังลงมาใส่นะครับ
จากนั้นได้ขับเข้าไปด้านในจากการสอบถามนะครับ
คาดว่าเป็นตู้เซฟของอาคารที่เกิดเพลิงไหม้
และมีการจัดเก็บออกจากพื้นที่

ครอบครัวของนายวรวุฒิจิรศักดิ์หนึ่งในผู้เสียชีวิต

ได้รับร่างมารดน้ำศพที่วัดชนะชัยศรีหรือวัดเกาะ
บรรยากาศต้องบอกว่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
มีเพื่อนและญาติญาติมาร่วมงานจำนวนมากซึ่งหลังจากรดน้ำเสร็จแล้ว
จะมีการนำร่างของผู้เสียชีวิตแช่ไว้ในโรงเย็นก่อน
แล้วจะนำมาประกอบพิธีทางศาสนาอีกครั้งในช่วงหลังปีใหม่ครับ
และนอกจากนี้ยังมีศูนย์สำหรับประสานงานเพื่อความช่วยเหลือคนไทยที่ประสบเหตุเพลิงไหม้นะครับ
ตั้งอยู่ก่อนถึงด่านพรมแดนคลองลึกติดกับสตาร์พลาซ่า
ซึ่งศูนย์ประสานงานดังกล่าวนี้จะให้ความช่วยเหลือกับญาติ
ผู้ประสบเหตุในการดำเนินการเรื่องเอกสารต่างๆของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ที่มีการส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็ผู้เสียชีวิตที่สามารถยืนยันตัวบุคคลได้
รวมถึงการติดต่อผู้สูญหายด้วยครับ
โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้ตั้งโต๊ะทะเบียนไว้สำหรับญาติที่ไม่มีเอกสารของผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ซึ่งอาจทำเอกสารหายระหว่างประสบเหตุ
ก็สามารถขอได้จากฝ่ายปกครองที่นี่เพื่อนำไปประสานกับการดำเนินการขั้นตอนต่างๆ
ซึ่งจะมีบริการเชื่อมโยงข้อมูลไปยังหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นกันครับ
และแต่ในวันนี้นะฮะหากทางศูนย์เนี่ย
จะรับรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเพิ่มเติมจากฝั่งกัมพูชา
ก็จะมีการแจ้งให้กับญาติผู้ประสบเหตุได้รับทราบ
โดยมีการแจ้งผ่านไลน์กลุ่มอีกด้วยครับ
สำหรับประชาชนที่ยังตามหาญาติผู้สูญหาย
ก็สามารถแจ้งข้อมูลไว้ได้ที่ศูนย์นะครับ
โดยหากมีเอกสารประจำตัวผู้สูญหายก็ให้นำมาด้วย
แต่ถ้าหากไม่มีก็สามารถมาแจ้งได้เช่นกันครับ
โดยเจ้าหน้าที่จะบริการสืบค้นข้อมูล
โดย ท่านนายอำเภอบอกว่าตั้งแต่เปิดศูนย์มา
มีญาติผู้ประสบเหตุชาวไทยมาติดต่อแล้วกว่า แปดสิบ ราย
คุณผู้ชมสำหรับบรรยากาศสดๆที่ผมได้รับรายงานมาณขณะนี้
เจ้าหน้าที่ทั้งทางกู้ภัยของไทยเอง
แล้วก็ฝั่งทางกัมพูชาเองตอนนี้ได้มีการยุติภารกิจ
ในการค้นหาผู้สูญหายเพื่อคืนพื้นที่ให้กับทางโรงแรมแล้ว
ในขณะนี้ทางกู้ภัยเนี่ยกำลังเตรียมความพร้อม
เพื่อที่จะกลับมายังฝั่งประเทศไทยของเรา

การค้นหาผู้สูญหายวันนี้ทั้งหมดอีกครั้งในช่วงค่ำวันนี้